สวัสดีครับกีฬาในช่วงนี้นะครับกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวที่ก็เป็นกระแสมาในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับสำหรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งของท่านเนี่ยก็คือเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับมีการพูดออกมา เกี่ยวกับเรื่องของผลงานทีมในซีเกมนะครับที่อาจจะบอกว่าถ้าเกิดว่าซีเกมในครั้งต่อไปไม่ได้แชมป์เนี่ย

พูดในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารของโอลิมปิกว่า
ในการแข่งขันซีเกมที่กัมพูชาฟุตบอลไทยต้องคว้าเหรียญทอง

นายกสมาคมกีฬาก็ต้องออกจากตำแหน่ง
ล่าสุดครับพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็
รับฟังแล้วก็อ่านข่าวเรื่องนี้รู้สึกมีกำลังใจ
ไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็พร้อมจะยินดี
ที่มีบารมีมีศักยภาพรวมถึงมีกำลังทรัพย์ที่จะเข้ามาให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลได้ด้วยครับ
สิ่งที่พลเอกประวิทย์พูดออกมาเนี่ยจริงไม่ใช่การกดดันนะครับ
แต่เป็นการกระตุ้นให้กำลังใจและถือว่าเป็นการให้พรมากกว่า
นี่คือคำพูดนะครับช่วงสำคัญที่บิ๊กออสนั้นให้สัมภาษณ์นะครับ
เป็นข่าวออกมานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาอยากได้คนที่พร้อม
มีศักยภาพเพียงพอเข้ามาทำหน้าที่แทนได้เลยแต่ก็ยังมองว่าถ้าตัวเองไม่อยู่ตรงนี้นะครับ
ถ้าจะมีใครเข้ามาก็อยากได้คนที่ดีกว่าเขาเข้ามาทำหน้าที่ครับ
ส่วนกรณีที่ พลตรวจเอกสมยศได้โทรศัพท์ไปเคลียร์ใจกับซิโก้
กิติศักดิ์เสนาเมืองถึงปัญหาที่ทั้งคู่เนี่ยเห็นไม่ตรงกันที่ผ่านมาในอดีต
จนทำให้เกิดกระแสว่าจะดึงซิโก้กลับมาทำทีมชาติ
กิติศักดิ์เสนาเมืองยังไม่สนใจรับงานในนามทีมชาติในช่วงนี้
เนื่องจากยังสนุกกับการคุมทีมฮองอัญญาลายในลีกของเวียดนามพร้อม
ต่อสัญญากับฮองอันออกไปอีกสามปีแม้ว่าตอนนี้จะพาทีมอยู่อันดับเจ็ด
โดย หก นัดล่าสุดไม่ชนะใครนะครับ เก็บได้เพียง สาม คะแนนเท่านั้นครับ
ไปดูเรื่องของดัสกรทองเหลากันบ้างครับอดีตกองกลางระดับตำนานทีมชาติไทยแล้วก็ของเมืองทอง
ได้ออกมาโพสต์ประมูลเสื้อกิเลนพยองในฤดูกาล สองพันสิบสาม ชุดคว้ารองแชมป์ไทยลีก
มีลายเซ็นอัศกร แล้วก็นักเตะดังในชุดนั้น
ทั้งธีรสินแดงดามาริโอยูรอฟสกี้แล้วก็ดันโยเซียก้า

ดัสกรได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับว่าจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูนะครับ
ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวกันนะครับ
เขาบอกว่าเขาในฐานะของคนบ้านนาด่านจังหวัดหนองบัวลำพู
ก็ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือนำรายได้ทั้งหมด
ไปช่วยสมทบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บที่อุทัยสวรรค์
ยอดประมูลนะครับมากที่สุดน่าอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ